คือเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลเปาโลพหนโยธิน นะ ครับ

จะออกจากสิทธิ์ประกันสังคมแล้ว
ทีนี้ผู้ใช้สิทธิ์อย่างเราท่านก็กังวลใจไม่สบายใจ

เพราะทางด้านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมออกมายืนยันแล้ว
บอกว่าเตรียมโรงพยาบาลเอาไว้ ห้า แห่งเอาไว้รองรับแล้วค่ะ
รวมถึงมีการปฏิเสธข่าวลือด้วยนะคะ
ซึ่งนายโกวิทสัจจวิเศษเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม

กรณีที่โรงพยาบาลเปาโลพหนโยธิน
ออกจากระบบประกันสังคมในปี สองพันห้าร้อย
เนื่องจากโรงพยาบาลต้องการยกระดับการบริหารงาน
โดยเบื้องต้นนะคะทางสปสก็เตรียมสถานพยาบาลห้าแห่งเอาไว้
เพื่อที่จะรองรับผู้ประกันตนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนจากโรงพยาบาลเดิม
เพราะว่าในจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น คนต้องตกใจแน่
ถ้าได้ยินข่าวว่าเปาโลจะออกจากประกันสังคม

ต่อ กับเปาโล แล้วฉันจะไปที่ไหน
ถูกต้องรวมถึงมีการปฏิเสธข่าวลือด้วยนะคะ
กรณีที่ออกมาก่อนหน้านี้บอกว่าสปส.
ติดค้างค่ารักษารายหัวกว่า ห้าร้อย ล้านบาท

เรื่องนี้ออกมาปฏิเสธแล้วนะคะว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
ประเด็นที่ค้างจ่ายนะ ไม่เป็นเหตุให้โรงพยาบาลออก
แต่ก็เป็นเหตุให้โรงพยาบาลทวง
เพราะปกติเขาจะมาทวงกับผมทำเรื่องทวงผ่านปลัดอะไรบ้าง
ไอ้ตรงเนี้ยเราก็ต้องบอกกองว่าให้ต้องรีบจ่าย
เพราะเข้าใจว่าอะไรก็ตามถ้าจ่ายให้เขาเร็วที่สุดมันจะดี

โรงพยาบาลที่ออกจากประกันสังคมเนี่ยในปีหนึ่งหนึ่งเนี่ย นะก็หมุนเวียนกันไป

เลขาออกมาชี้แจงประเด็นนี้ถือว่าสำคัญนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกจับตามองมาโดยตลอด
โรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมประกันสังคม
กับทางสำนักงานประกันสังคมเขาไม่ได้รับเงินหรือเปล่า
พอไม่ได้รับเงินเขาก็เลยอยากออกจากระบบหรือเปล่า
แต่ทีนี้เลขาบอกว่าไม่มีเป็นการเข้าออกตามปกตินะครับ
เขาจะบริหารงานยกระดับการบริหารงานเนี่ยนะครับ
ซึ่งทางด้านโรงพยาบาลเปาโลพหนโยธินนะคะ
ก็มีผู้ประกันตนประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง สามหมื่น คนนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น คน

จ่ายค่าบริการทางการแพทย์ปีละ สี่ร้อย ล้านบาท
อันนี้บอกว่าจ่ายนะยืนยันว่าจ่ายให้
แยกออกเป็นค่าเหมาจ่ายรายหัวเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาทต่อคน
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางสปสก็ยอมรับว่า
มีการจ่ายเงินค่ารักษาในโรคที่มีระดับความรุนแรงสูง

เพราะว่าต้องใช้เวลาในการตรวจเอกสารนานประมาณ หก เดือน
อันนี้คือบอกว่าจ่ายล่าช้าแต่ก็จ่ายนะคะ
ซึ่งปัจจุบันนี้คุณผู้ชมเฉพาะกรุงเทพมหานคร
มีสถานพยาบาลในระบบประกันสังคมทั้งหมด สี่สิบห้า แห่ง
แบ่งออกเป็นโรงพยาบาลเอกชน ยี่สิบเจ็ด แห่ง

และโรงพยาบาลรัฐบาลอีก สิบแปด แห่งค่ะ

ว่าหลังจากเปาโลออกจากประกันสังคมไปแล้ว
เราซึ่งเป็นผู้ประกันตนมีสิทธิ์อยู่ที่เปาโล
จะไปใช้สิทธิ์ได้ที่ไหนบ้าง ฟังดีเลยนะคะ

หนึ่งเลยคือโรงพยาบาลหัวเฉียวค่ะ
รองรับได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
สองคือโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่

รองรับได้ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบสาม คน
สาม ก็คือโรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่น
รองรับได้ แปดพันสี่ร้อย คน

รองรับได้ไม่จำกัดจำนวนค่ะ
ซึ่งผู้ที่ประกันตนใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินเนี่ย
สามารถที่จะไปแจ้งเปลี่ยนได้

ระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนปีนี้
อีกสองเดือนก็รีบไปแจ้งเปลี่ยนสิทธิ์กัน
จะไปใช้สิทธิ์ที่ไหนก็ตามที่เราบอก ห้า โรงพยาบาลนะคะ

เราเนี่ยประกันสังคมกับเปาโลเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปพร้อมกัน